คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาร่วมไว้อาลัย
กับการจากไปของพระเอกในดวงใจคุณปอทฤษฎี
รวมถึงให้กำลังใจครอบครัวสหวง
หน้าจอไทยรัฐทีวีได้ในขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาได้ผ่านทางไลน์
ซึ่งขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศ
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้สื่อข่าวหลายสำนัก
ปักหลักติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่น
ติดตามได้จากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บรรยากาศขณะนี้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
เพราะว่าสื่อมวลชนส่วนใหญ่ได้ทยอยเดินทางกลับแล้ว
เนื่องจากทราบว่าครอบครัวสหวงได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ก็มีสื่อมวลชนบางสำนักที่ยังปักหลักรอติดตามทำข่าวการจากไปของปอทฤษฎี
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นต้องต่อสู้กับภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตมายาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด วัน
กระทั่งจากไปอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามประกาศของทีมแพทย์รามาธิบดีฉบับที่ สิบเก้า ค่ะ
โดยอาน้ำอ้อยสอนมนตาพิชัยสอนแผงผู้จัดการส่วนตัวนะคะได้เป็นตัวแทนของครอบครัวสหวงศ์ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
ระบุว่าครอบครัวได้ทำใจไว้ล่วงหน้ากับอาการที่ทรุดลงของปอเป็นระยะและกล่าวเพียงสั้นๆว่าปอได้ไปสบายแล้ว
สบาย เข้าไปตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้มา เจ็ดสิบ วันเต็ม เขาก็สู้สู้มาตลอด เราเราทราบดีว่าเขาเนี่ยสู้
นี้ก็จะพาปอกลับบ้านที่บุรีรัมย์ ไปตั้ง สวด ที่ วัดกลางนะครับอำเภอบุรีรัมย์บ้านเกิดครับสวดรดน้ำศพตอน
สี่โมงเย็นแล้วก็ สวด ทุ่มหนึ่ง มีวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์และเสาร์แล้วก็
ฌาปนกิจวันอาทิตย์ พยายามเต็มที่ครับทำใจเพราะรู้ว่าวันหนึ่งคงมาถึง
ก็ก็สู้กันมาตลอดอดทนกันมาตลอด เขาก็ไปสบายจริงๆ
โดยเมื่อช่วงบ่ายนะคะผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าทางโรงพยาบาลนั้นได้เคลื่อนย้ายศพของพระเอกดังจากชั้นเก้าอาคารสมเด็จพระเทพ
มาที่แผนกนิติเวชเพื่อทำการชันสูตรศพตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา
โดยตลอดทั้งวันบริเวณหน้าห้องนะคะก็มีกลุ่มแฟนคลับแล้วก็เจ้าหน้าที่บางส่วน
เฝ้าติดตามที่ด้านหน้า โดยไร้วี่แววของคนในครอบครัวสหวงศ์
ขณะที่ครอบครัวนะคะได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่า
จะมีการทำพิธีเคลื่อนย้ายศพป.ทฤษฎีกลับบ้านเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา
และจะมีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ส่วนกรณีการบริจาคอวัยวะของปอทฤษฎีนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้รับคำอธิบายจากศาสตราจารย์
นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่อธิบายว่าการบริจาคอวัยวะเพื่อส่งต่อให้ผู้ป่วยรายอื่นนั้น
กรณีของปอไม่สามารถทำได้
เนื่องจากอวัยวะภายในนั้นติดเชื้อรุนแรง
แต่หากมีความประสงค์จะบริจาคร่างกาย
เพื่อใช้เพื่อการศึกษานั้นสามารถทำได้
แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของครอบครัว
ผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ได้รับคำยืนยันจากครอบครัวสหวงศ์

กับการบริจาคร่างกายของปอทฤษฎีค่ะ
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ